ครับผมและก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวง ดวง
เขาจะเลือกเชื่อเสียงหัวใจของตัวเองหรือว่า
หรือเชื่อดวงชะตาฟ้าลิขิตหรือดวงสมพงษ์นั่นเอง
สาวโสดของเราจะต้องมีเพื่อนเวลาเขาปรึกษากัน นะ ครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณจียอนและคุณบอยพิษณุ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคร
คุณบอยพิษณุนินกัดนี่ก็มา บ่อยฮะใช่ครับผม

นักกอล์ฟอะไรพี่ติ๊ก กอล์ฟ ไม่ นักกอล์ฟ

เขาเลยบอกบอย turn pro เถ ครับ
เฮ้ยโปรกอล์ฟเหรอ
เออโอ้
จิตใจเราคิดแต่เรื่องไม่ดีอะ

สองคนนะ เอ่อจียอนกับบอยเนี่ยต้องคอยเล็งผู้ชายเอาไว้ ค่ะ
เลือกสิ่งที่ดีสุดให้กับสาวโสดของเรา วันนี้คงต้องบอกเลยนะครับว่าหนุ่มโสด แต่ละท่านที่ผม ครับ

ถ้าสาวๆเห็นเนี่ยต้องเหมือนขนมกรุบเลยทีเดียว

นะฮะ เพราะฉะนั้นคุยปรึกษากับเขา
พยายามหาผู้ชายที่เหมาะกับเขาที่สุด

วันนี้แน่นอนนะครับ สาวโสดของเรามาแล้วถ้าพร้อมไปพบ
เชิญได้เลย สวัสดีค่ะ ข้าวฟ่างค่ะ ชื่อจริงชื่อนางสาวนิสาชนอัครปัญญาวิทย์ค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ปัจจุบันทำอา

ความรักที่ผ่านมาก็คือเมื่อประมาณแบบสองปีที่ผ่านมาค่ะ
ก็เลิกกับแฟนคนที่คบมาเกือบเกือบเจ็ดปีค่ะ
เพราะว่าเขา เพราะว่าเขามีคนอื่นนอกใจ